ฉันจะเล่าเนี่ยก็ต้องฟังความให้รอบด้านเหมือนกันนะ

ผู้ชายคนนี้เขาไปมีเรื่องกับรองนายกอบต.
แล้วปรากฏว่ารองนายกอบตพาพวกมาเอามีดแทง
ทีนี้ค่ะมีการตกลงเรื่องค่าเสียหายกันเป็นเงิน หมื่นห้าพัน

ฝั่งคนเจ็บบอกว่าถูกตำรวจหักหัวคิว
แทนที่เขาจะได้หมื่นห้าเขาได้แค่หมื่นเดียว

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนแล้วฟังเรื่องนี้ให้รอบด้านค่ะ
คะพี่เดี่ยวโดนแทงเนี่ยพี่เดี่ยวได้รับเงินจากคู่กรณีไหมคะ เขาเขาให้มา ให้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ตำรวจให้ตำรวจเรียก ตำรวจเรียกเรียกสามหมื่น ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ แล้วทีนี้พี่ก็เข้าโรงพยาบาลและออกมา

แล้วเนี่ยที่ลูกลูกชายเขา
ลูกชายของคู่กรณีมันเอามาให้หมื่น
ลูกชายคู่กรณีให้ให้เงินมา
หมื่นสี่ ให้ตำรวจให้ตำรวจเอาไป

ลดเอาไปสี่สี่พันหรือหกพัน

แล้วพี่เดี่ยวได้แล้วพี่เดี่ยวให้ได้เงินได้รับเงินมาเท่าไหร่คะ

ที่ตำรวจเอาไปแปลว่าพี่เดี่ยวได้รับเงินมาเนี่ย
บาท ซึ่งจริงควรจะได้มากกว่านี้ไงคะ
โพสต์เอาไว้พี่เดี่ยวหรือว่านายพรชัยอายุสี่สิบเก้าปี
เขามาอยู่กินกับภรรยาเขาที่ประโคนชัยบุรีรำ
แล้วที่มันเกิดเรื่องเนี่ยเพราะว่าพี่เดี่ยวเนี่ยเขาไปมีเรื่อง
กับทางรองนายกอบตหนองบอนเป็นญาติของภรรยานั่นแหละ
แล้วทะเลาะกันเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาสิบหกพฤษภาค่ะ
ตัวนายพรชัยหรือว่าพี่เดี่ยวเนี่ยนะ
โดนรองนายกอบตมากับพวกสี่คนมา ทำร้าย ร่างกาย นี่นะคะ โดน โดน
เอามีดมาแทงชายโครงเกือบจะทะลุปอด
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประโคนชัย
แล้วก็แจ้งความที่สพประโคนชัยตำรวจก็เรียก
ฝ่ายพี่เดี่ยวคนเจ็บมาฝ่ายรองนายกอบต.
มาคุยกันไกล่เกลี่ยกัน
เรียกไปตอนแรก๓หมื่นนะแต่มาตกลงกันที่๑๕๐๐
ทีนี้ตัวพี่เดี่ยวเนี่ยเขาอ้างว่าเขาได้รับเงินจากตำรวจมาหมื่นเดียว
ส่วนที่เหลือเนี่ย สี่พัน ห้าพัน หรือ หกพัน ไม่รู้ถูกตำรวจหักหัวคิวไป
แล้วก็เลยมีการอัดคลิปแบบนี้
คุณคลิปนี้โพสต์คุณว่ายังไงคอมเมนต์
ถล่มตำรวจอยู่แล้วอะค่ะ แน่นอนฮะ
แล้วเรื่องนี้ดิฉันต้องบอกไงว่าฟังให้รอบด้าน

ตำรวจสพประโคนชัยรองผู้กำกับเนี่ยพันตำรวจโทชานรงค์พรหมมา
บอกว่าพนักงานสอบสวนที่โดนพาดพิงเป็นพันธุ์ตำรวจโท
ทีนี้รองผู้กำกับเนี่ยนะคะตรวจสอบหลักฐานแล้ว
ปรากฏว่าฝั่งพี่เดี่ยวเนี่ยได้รับเงินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ถามตำรวจยศพันตำรวจโทท่านนั้นแล้วนะ
ตำรวจบอกว่าไม่มีไม่มีการหักหัวคิวครับ
แล้วก็บอกว่าให้เงินกับคนเจ็บไปแล้วตามที่ตกลงไว้
ทีนี้เราถามว่าเอ๊ะมันมีหลักฐานอะไรยืนยันไหม

ถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยคือต้องเปิดหลักฐานให้ดูนะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องประสานไปทางพี่เดี่ยวอีกว่า
จะยังไงต่อกับเรื่องนี้นะคะถ้าเกิดตำรวจชี้แจงมาแบบนี้แล้ว